พี่เชอรี่ในวันศุกร์แบบนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ

สวัสดีน้องกันด้วยแล้วก็สวัสดีแฟนคลับทุกคนด้วยนะ

วันนี้เช่นเคยค่ะเจอกับเชอรี่แล้วก็มาติดตามข่าวบันเทิงกันนะคะ

จากโรคไข้เลือดออกอยู่นั่นเองแต่ว่า
เหมือนจะมีสัญญาณอะไรที่ดีขึ้นเรื่อย
เมื่อวานนี้ค่ะคุณอาน้ำอ้อยผู้จัดการของคุณปอทฤษฎีค่ะ
ได้ออกมาบอกว่าความคืบหน้าตอนนี้
แพทย์ได้ถอดเครื่องช่วยพยุงการทำงานของปอดและหัวใจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ
เมื่อวานนี้นับว่าเป็นวันที่สองแล้ว
ไม่มีการเผยแพร่ประกาศอย่างเป็นทางการ
จากคณะแพทย์โรงพยาบาลรามาธิบดี
มีเพียงแค่อาน้ำอ้อยผู้จัดการส่วนตัวของพระเอกคนดัง
ออกมาเปิดเผยว่าเมื่อช่วงบ่ายวันนี้ค่ะ
แพทย์ได้ถอดเครื่องช่วยพยุงการทำงานของปอดและหัวใจออก
เพื่อให้ปอดและหัวใจของคุณปอทำงานได้เองค่ะ
โดยอาการโดยรวมตอนนี้ยังคงทรงตัว
ซึ่งหลังจากนี้อยากจะให้ติดตามคำชี้แจงจากทางทีมแพทย์
เพื่อความเข้าใจที่ถูกต้องเหมือนกันค่ะ
ความคืบหน้าณขณะนี้นะครับเอ่อ
ทฤษฎีนี้ยังอยู่ในห้องเดิมครับ
ยังยังไม่ได้ย้ายไปไหนนะครับ
ยังอยู่เฝ้าระวังกันเหมือนเดิม
แต่ถ้าจะมีอะไรเนี่ยทางโรงพยาบาลก็จะขอเป็นคนที่เป็นคนให้ข่าวนะครับ
แล้วการรักษาวันนี้เป็นไงบ้าง

ก็อาการก็เช่นเดียวกันคือหมอเฝ้าระวังอยู่เหมือนเดิมนะคะ

เพื่อจะให้ปอดกับหัวใจได้ทำงานเองครับ
แสดงว่าปอดกับหัวใจเริ่มทำงานได้ดีขึ้นใช่ไหมคะ ก็
แล้วตอนเมื่อช่วงบ่ายเนี่ยก็ได้มีการถอดออก
แต่ก็รู้สึกว่าบางอย่างดีขึ้นนะครับ

เพราะฉะนั้นก็เลยคุณหมอก็เลยยังต้องเฝ้าดูอยู่ตลอดนะครับ
ก็ คงไม่มีอะไรเพิ่มเติม
จากคณะแพทย์จะเป็นคนที่ออกมาแถลงข่าว

ทั้งนี้ค่ะอาน้ำอ้อยยังเปิดเผยว่าที่ครอบครัวจะเดินสายทำบุญทุกวันนะคะ
นอกจากจะขอพรให้อาการของคุณปอเนี่ยดีขึ้นแล้ว
ยังหวังที่จะให้ศาสนาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของทุกคนในครอบครัว
แล้วก็ยอมรับว่าทุกคนยังมีความวิตกกังวลกับอาการของปอทฤษฎีอยู่บ้าง

แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้ครอบครัวสหวงอย่างไม่ขาดสายด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะกำลังใจดียังมีทุกวันส่งต่อให้คุณปอนค่ะ
เมื่อวันก่อนที่ทางโรงเรียนเก่าของคุณปอที่บุรีรำ
อาจารย์แล้วก็นักเรียนก็ร่วมกันสวดมนต์ด้วย

กำลังใจดีมีแบบนี้ฟื้นได้แล้วนะคะคุณปอ